มาดูเหตุเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริง ๆ นะคะ ของแม่ค้าขายอาหารตามสั่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็คือกำลังจุดเตาแก๊สทำกับข้าว
ทีนี้ตกใจคือไฟมันเหมือนพลึบขึ้นมา
พอตกใจมือก็ไปปัดโดนหม้อน้ำมันหกอืม
หกแล้วเธอก็ลื่นล้มแล้วปรากฏว่าน้ำมันก็โดนตัวไฟลุกตัวเข้าไปอีกนะคะ
โอ้โหเจ็บหนักเลยทีเดียวนะคะเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นของช่วงเย็นวานนี้
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยร่วมใจอายุทยาก็ต้องไปช่วยเหลือนางบุญเงินอาศัยสุขอายุ ห้าสิบสอง ปี
เป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งที่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่เจ็ด ตำบลท่าช้าง
อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะตามลำตัวเธอเนี่ย
แผ่นหลังแขนขาร่องรอยถูกน้ำมันร้อนๆราดจนผิวหนังหลุดลอกนะคะ
แล้วที่ผมก็มีร่องรอยถูกไฟไหม้อาการสาหัสด้วย เจ้าหน้าที่กู้ภัยและสาธารณสุขในพื้นที่
ก็เร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะ จากการไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวบริเวณห้องครัวพบถังแก๊สสองถัง
หม้อหูหนึ่งใบนะคะตกอยู่ที่พื้นมีคราบน้ำมันเนี่ย
เต็มพื้นกระเบื้องเลยแล้วก็มีไฟลุกไหม้
ต้องใช้ถังดับเพลิงเข้าไปช่วยฉีดดับไฟก่อนนะคะนายกิติพัฒน์อาศัยสุขอายุยี่สิบห้าปี
ลูกชายของนางบุญเงินบอกว่าตัวเขาออกไปทำธุระข้างนอกบ้าน
ส่วนแม่กำลังจะเข้าไปทอดหมูกรอบในครัวแล้วกำลังจะเปิดเตาแก๊ส
ปรากฏว่าจู่ๆไฟจากเตามันลุกพลึบขึ้นมาเธอตกใจค่ะ
จังหวะนั้นเองมือเลยไปปัดโดนหม้อน้ำมันที่ตั้งอยู่เตาข้าง
ตกลงมาราดใส่ตัวแล้วลื่นล้มทำให้ไฟลุกท่วมตัวเลยนะคะ
ฟังเสียงของลูกชายของผู้บาดเจ็บค่ะ
แล้วคือว่าลืมปิดแก๊สมันก็ออกเรื่อยอย่างนี้ครับออกเรื่อย
มันก็ลอยอยู่ในนี้เพราะว่าปิดประตูปิดหน้าต่างไว้หมดครับ
ก่อนทำอาหารพอเข้าไปจุดปุ๊บมันก็เลยบึ๊บ
ไฟ ลอยออกมาเขาก็ลื่นตกใจตกใจมือไปโดนไอ้หม้อเนี่ยครับ หม้อน้ำมันครับ
แกก็เลยลื่นล้มดิ้นไปแล้วก็ออกมาข้างนอก
ทางเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ด้วยเนี่ยนะคะ
เขาก็เล่าว่าหลังเกิดเหตุนางบุญเงินรีบวิ่งออกมาขอความช่วยเหลืออยู่นะคะ
พยายามจะเอาน้ำเนี่ยราดตัวเองแล้วบอกว่าถูกน้ำมันหกราดตัว
ภายในครัวก็มีไฟลุกไหม้ก็เลยตะโกนเรียกเพื่อนบ้านเข้าช่วยเหลือค่ะ
ล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่าอาการของนางบุญเงินพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ในห้องปลอดเชื้อโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ก็โอ้โหนับว่ายังเคราะห์ดีนะ